ผู้ชายคนนึงก็ขับรถมาบนท้องถนนดีนี่แหละอยู่
อยู่มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาประกบ
คนลงจากรถมาแล้วเอาปืนเข้าไปจ่อยิง

เพราะหลังจากที่ยิงหัวเขาแล้วเนี่ย

ก็คือถ้าไม่ตายด้วยลูกปืนก็คือตายด้วยไฟเพราะว่าคลอกทั้งคันเลยนะคะ

ตั้งไว้ทั้งสามประเด็นเลยเพราะคนตายปล่อยเงินกู้
แล้วเขาบอกว่าก็เวลาทวงเงินก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกัน
แล้วคนตายมีประวัติผัวพันทั้งเรื่องครอบครองยาเสพติดและค้ายาเสพติด

หรือจะเป็นประเด็นเรื่องชู้สาวด้วย

แต่ที่แน่แฟนสาวของผู้ตายค่ะ
พอมาเห็นสภาพรถและสภาพร่างของแฟน

หมดแรงจะยืนนะคะนี่คือนางสาวอังคณาแฟนของคนตายค่ะ
เห็นรถที่ไฟไหม้ทั้งคันคือโอ้โหร้องไห้แบบหยุดไม่อยู่เลยจริงนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ตายเนี่ยนะคะเขามีฉายาว่าแตงไทยท่าวุ้ง
ชื่อจริงคือนายสุวิทย์เกิดแก้วอายุสี่สิบห้าปี
ประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ปล่อยเงินกู้นะคะ

พบรอยกระสุนปืนยิงเข้าขมับขวาหนึ่งนัดทะลุท้ายทอย
จริงตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ

คือเป็นรถเก่งฮอนด้าซีวิกสีเทาดำ
ทะเบียนกลห้าห้าหนึ่งแปดลบบุรี

แล้วไฟก็ลุกท่วมทั้งคันแบบนี้

ไม่รู้เลยว่าในรถมีคนอยู่หรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็พยายามฉีดน้ำดับไฟนะคะ
ครู่นึงจนสามารถดับไฟได้ทั้งหมด

โดนไฟคลอกคารถอยู่แบบนี้ค่ะ

เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย

คล้ายถูกไฟไหม้วางกองอยู่หนึ่งชิ้น

ฝาถังน้ำมันถูกเปิดออกนะคะตำรวจไปไล่

ขับจอดท้ายรถของคนตายนะคะ
แล้วก็เห็นผู้ชายสองคนลงมาจากรถ
เดินไปที่รถของผู้ตาย

แล้วก็เปิดถังน้ำมันรถของผู้ตาย

ก็ขับรถออกไปนึกว่าจะจบแค่

นาทีผ่านไปคนร้ายวนกลับมาอีกรอบนึง
คราวนี้เอาน้ำมันมาราดรถเลยค่ะ
เอาน้ำมันมาราดรถแล้วก็จุดไฟเผา

แล้วเสียงแตรก็ดังค้างอยู่แบบนั้น
หลังจากนั้นไม่นานรถเก่งคันนี้ก็ถูกไฟไหม้
ขับรถมาก็เห็นรถเก๋งอะ
มันจอดคู่กับรถคันนี้อยู่แล้ว
พอผมขับมาใกล้จะถึงมันก็เหยียบ
ปู๊ดออกไปเลยไฟก็ไม่เปิด

รถเก๋งสีได้เห็นไหม

วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมานและชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่นะคะนำเครื่องตรวจจับวัตถุ

น่าจะยังร่วงหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ

การค้ายาเสพติดรายสำคัญของลบบุรี
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่นาน

ซึ่งแตงไทยท่าวุ้งเนี่ยก็
มีพฤติกรรมค่อนข้างก้าวร้าวกับคนที่

ประเด็นที่สามเป็นประเด็นเรื่องชู้สาวค่ะ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะ

ช่วงที่คนก่อเหตุขับรถหนี

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเรียบคลองชลประธาน
่งหน้าอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ

ไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่

แล้วก็ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนด้วย

ก็เชิญตัวนางสาวอังคณาแฟนสาว

มาสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

ทั้งสามปมที่ตำรวจตั้งปมเอาไว้ว่า

บอกว่าวันเกิดเหตุแฟนออกจากบ้านไปช่วงหัวค่ำ

ไปตั้งวงดื่มน้ำท่อมกับเพื่อนเป็นประจำ

สำหรับประเด็นปมสังหารเธอบอกเธอไม่รู้จริง

ที่สำคัญเธอไม่รู้เลยว่าแฟนเนี่ยผัวพันกับยาเสพติด

ส่วนประเด็นเรื่องปล่อยเงินกู้เธอบอกว่าปล่อยจริง
แต่ไม่ได้ปล่อยเยอะแยะอะไรมากมาย
วงเงินแค่หลักพันถึงหลักหมื่นเท่านั้น

เพราะเธอเองก็เพิ่งจะคบกับผู้ตายได้แค่ปีนิดเท่านั้นเอง
เป็น เงินกู้ปล่อยเงินกู้อะไรนี้เราคิดว่ามันใช่ปัญหานี้ไหม ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่า เท่าที่รู้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เราเราคิดว่าสาเหตุหลักที่เราคิดสงสัยที่สุด

หนูก็ไม่รู้อะตอนนี้สับสนมาก
แม่คนตายก็บอกนะคะว่าลูกแม่เป็นคนดี

แต่ว่าหลังเนี่ยลูกแม่มีแฟนก็ย้ายไปอยู่กับแฟน
อยู่บ้านแฟนแม่ก็เลยไม่ค่อยได้เจอได้คุยเท่าไหร่

แต่ก็อย่างที่บอกวงเงินมันแค่หลักพันเป็นธุรกิจเล็ก

ที่ผ่านมาลูกแม่ก็เคยติดคุกจริงนั่นแหละ
แต่แม่จำข้อหาไม่ได้แล้วว่าข้อหาอะไร
แต่พอออกมาเขาก็ประกอบอาชีพสุจริตนะ

เพราะถือเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
ยิงให้ตายไม่พอยังจะเผาทิ้งอีก
แม่ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันทำมันโหดไหมล่ะ มันทำโหดมันอย่างเงี้ยเนาะ อันเนี้ย อันเนี้ยยิงไม่ไม่พอเผาด้วยโอ้โห เราก็ หายจะลูกอะจะเหลือลูกอะมันก็รักทั้งนั้นแน่ ยิงไม่พอเผาด้วย
รักนั้นเนี่ย ทำกับลูกนี้
เออไม่สบายไม่ตายดีเนอะ

พี่น้องทุกคนดีทุกคนนะ ทุกคนลูกชาย ในทางคดีนะคะตำรวจมองแบบนี้ว่าคนร้ายน่าจะมี
รู้จักกับแตงไทยท่าวุ้งหรือว่าผู้ตายเป็นอย่างดี เบื้องต้นเลยไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวปล่อยเงินกู้หรือว่ายาเสพติด ครับ
แต่ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นยาเสพติดค่อนข้างมาก
เพราะถ้าไล่ย้อนประวัติของแตงไทยท่าวุ้ง
เคยถูกจับปีห้าสามคดียาเสพติดเป็นยาบ้าสิบห้าเมตร
ซึ่งจำนวนสิบห้าเมตรนี่ก็เข้าข่ายค้ายาแล้วถูกไหมคะ

ปีห้าเจ็ดโดนจับครอบครองไอซ์ หนึ่งจุดห้า กรัมเพื่อจำหน่ายอีกก็คือค้ายาอีกนั่นแหละ
ทีนี้พ้นโทษออกมาได้สองปีก็ปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยรายวัน
แล้วก็มีการกลับไปผัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด
ที่มีการหักหลังกันตั้งแต่ก่อนอยู่ในเรือนจำด้วย
เมืองต้นร่างของแตงไทยท่าวุ้งนะคะตำรวจส่งไปชนะสูตรร่องรอยบาดแผล
กระโหลกศีรษะอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วก็จะเร่งสืบหาติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ